ไปดูต่อกันที่เรื่องกระตุกหนวดเสือกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับชออ้นณบางช้างโดนจนได้ค่ะ
บอกเลยว่าไว้ใจคนผิดนะคะโดนหลอกขายพระบรมศาลีริกธาตุปลอมนั่นเองค่ะ
ปกติคนที่ชอบเรื่องของเครื่องลางของขังเล่นพระเครื่องต่างเนี่ย
เขาก็จะมีการตรวจเช็คกันอยู่นะฮะแต่ว่าเขาบอกเลยว่าที่หลงไว้ใจเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเข้ามาตีสนิทค่ะติดต่อกันเรื่องซื้อขายรถต่อมา
กลับมาหลอกขายพระบรมศาลีริกฐาตุออกใบอนุโมทนาบุญปลอม
มูลค่าความเสียหายบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยค่ะ
หลักล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเหตุเกิดเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ทวงถามกันไปก่อนแล้วตอนหลังมาไม่ยอมรับสายด้วยซ้ำค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ค่ะชออ้นณบางช้างร็อกเกอร์ชื่อดังนี่นะคะ
พร้อมด้วยกับนางสาวพัศกรยาชูชีพค่ะเป็นลูกสาวบุญธรรมนะคะ
แล้วก็เป็นผู้เสียหายอีกจำนวนนึงค่ะพร้อมกับทนายความ
ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศนั่นเองค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการรวบรวมข้อมูลไว้
แล้วก็ติดตามคู่กรณีมาสอบถามนะคะโดยชออ้นณบางช้างเนี่ย
ยังฝากไปถึงประชาชนคนทั่วไปว่าอย่าหลงเชื่อใครง่ายด้วยนะคะ